ประทับใจก็คงจะต้องเป็นนักเตะที่ผมรักที่สุด
วินาทีแรกที่รู้จักฟุตบอลมาจนถึงทุกวันนี้
ฟุตบอลมันก็ไม่ได้ตามหน้าเสือเสมอไปนะครับ
บางทีมันมักจะมีสิ่งที่พลิกล็อกอยู่เสมอแหละ
มันไม่จำเป็นว่าทีมใหญ่จะต้องชนะเสมอไป

ก็คือเฮ้ยหลังจากยุคธีรศิลป์แดงดาเนี่ย
คุณคิดว่าใครจะขึ้นมาเป็นเบอร์เก้า

ก็เป็นปีแรก ๆ ที่ได้ดูฟุตบอลด้วย
ตอนนั้นอยู่ป สี่ พอดี
ก็มันจะมีบางเกมที่เตะดึก

เป็นเป็นนาฬิกาปลุกแบบกดปลุกก็แหละ

แล้วก็สมัยก่อนนอนกับคุณแม่
ก็ ค่อยๆย่องลงมา

ก็พอไปโรงเรียนปุ๊บ

เพราะว่าเพื่อนคนอื่นเขาได้นอนเต็มอิ่ม

แรก มันก็จะมีความแบบตื่นเต้นอะ

ฟุตบอลมันเตะกันยังไงบ้าง
ซึ่งความสนุกก็คือว่า
การได้เห็น นักเตะที่

ในนิตยสารนะตอนนั้นซึ่งมันไม่ได้อยู่ในยุคของอินเทอร์เน็ต
นะครับ มันยังไม่มีโซเชียล Facebook Twitter YouTube
เราก็จะซื้อหนังสือพิมพ์ทุกวัน
เพื่อจะมาดูว่า เฮ้ยนักเตะคนไหนเก่งบ้าง
แล้วก็ติดตามดู ซึ่งทีมชาติแรกที่เราดูในฟุตบอลโลก
แล้วก็ชอบณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ก็คือบราซิล
แล้วก็ ณตอนนั้นก็รู้สึกชื่นชอบเบคแคมขึ้นมา
ก็เลยเปลี่ยนไปเชียร์อังกฤษตอนนั้นเข้าใจด้วยนะครับ
ยังเด็กป สี่นะครับก็เป็นช่วงเริ่มต้นในการดูฟุตบอล
ก็เลยสลับเปลี่ยนไปเชียร์อังกฤษ
แต่ว่าอันนี้ก็ต้องเรียนตรงคือพออังกฤษชุดปัจจุบันเนี่ยมัน
คือบอลสเปนบางคนน่ะอาจจะมองว่าเป็นบอลที่น่าเบื่อนะ
แต่ผมว่าการเคาะบอลไปเคาะบอลมาต่อบอลเน้นเคาะบอลกันไปเรื่อยๆ แล้วก็หาช่องเนี่ย
คือมันดูแล้วมันเป็นฟุตบอลที่มีเสน่ห์
ก็เป็น สี่ สอง แล้วกันเนาะประตูเนี่ยที่อยู่มานานนะ
ส่วน อีกคนนึงจริงๆมันมันมีเยอะมากอะนะ
ก็เห็นได้ชัดอยู่แล้วความเป็นผู้นำความดุดันของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ส่วนด้านบนสู่หน้านี่ยากสุดเลยอะ
มันก็จะมีเอกลักษณ์ในแต่ละครั้งไป
อย่างเช่นฝรั่งเศสก็จะเป็นอีกแบบนึง

พอเป็นเอเชียที่เป็นญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้
แล้วก็จะได้เห็นว่าเออเตะเร็วนะนะครับ
แล้วก็จะได้เห็นลักษณะการการเชียร์แบบคนญี่ปุ่นเกาหลี
เขากินอยู่กันยังไงเชียร์กันยังไง
ต่อมาจัดที่เยอรมันก็จะเป็นอีกแบบนึง
อยู่ที่แอฟริกาใต้ก็วูวูเซล่าวูวูวูวูวูวูเออมันก็แสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรม แล้วก็พอมาถึงรอบเนี้ย สองพันยี่สิบสอง เนี่ย มันก็จะเป็นครั้งแรกที่ประเทศในโซนอาหรับ

เราก็จะได้เห็นแล้วล่ะว่า ศิลปะวัฒนธรรมต่างๆ
หรือว่าการต้อนรับของของชาวกาต้า
ที่จะคอยดูแลประชากรที่มาจากทั่วโลกเนี่ย

เอาง่ายๆแค่ว่านัดเปิดสนามเนี่ย

แฟนบอลในกาต้าคือเขาเชียร์กันยังไง
ประสบการณ์นี้น่าจะมีหลายคนได้ประสบเหมือนผม
ซึ่งก็จะเป็นฟุตบอลโลก สองพันสอง ที่ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้
คือถ้าพูดตรงนี้หลายคนก็น่าจะร้องอ๋อ

ซึ่งถ้าใครอยู่ในยุคเดียวกับผมเนี่ย

แล้วเขาก็จะให้ทุกคนเนี่ยไปดูบอลโลก

มีผมแล้วก็เพื่อนอีกสองคนที่เชียร์อังกฤษ
ที่เหลือเชียร์บราซิลหมดเลย

โอเว่นมั้งยิงขึ้นนำก่อนให้กับอังกฤษ

แล้วก็มาเจอลูกฟรีคิกหยอดของโรนัลดินโญ่
ซึ่งก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์

ก็สนุกดีครับแม้ว่าตอนนั้นจะโดนรุม
เป็นแค่สามคนกับเพื่อนทั้งห้อง
ประทับใจก็คงจะต้องเป็นนักเตะที่ผมรักที่สุด

รักตั้งแต่ วินาทีแรกที่รู้จักฟุตบอลมาจนถึงทุกวันนี้
เบคแคมในฟรองซ่าแปด แน่นอนครับ

อย่างที่ทุกคนทราบกันดีกับจังหวะ ที่นอนอยู่

โดนใบแดงอังกฤษตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายด้วยการแพ้จุดโทษต่ออาร์เจนตินา
แต่ว่ามันก็จะมีโมเมนต์ของเบคแฮมที่เป็นความประทับใจ
ก็คือฟรีคิกที่ยิงใส่ทีมชาติโคลัมเบียในรอบแบ่งกลุ่ม
ซึ่งก็เป็นลูกฟรีคิกที่สวยมากๆ

คือแบบไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอายุ

ผมสีทองแล้วก็ปิวไปปิวมาอะไรอย่างนี้
ณตอนนั้นน่ะไม่กี่ปีก่อนที่จะมีคริสเตียโนโรนัลโดสู้

ซึ่งผมเริ่มดูฟุตบอลแล้วก็อินกับยุคนั้นพอดี

สมมุติเรามานั่งพรีวิวกันวันนี้ว่าทีมไหนจะเข้ารอบบ้าง
คนที่กล้าทายว่าทีมชาติญี่ปุ่นจะเข้ารอบต่อไปเนี่ย
คุณก็ต้องมานั่งคิดนะว่าทีมไหนระหว่างสเปนหรือเยอรมันจะตกรอบ
ซึ่งนะตอนนี้มันก็เป็นเรื่องที่ยากทั้งคู่
ถามว่าญี่ปุ่นจะทะลุเข้าไปได้ไหมเนี่ย
เราก็ต้องไปดูที่ชื่อนักเตะนะ
ทาเคฟุสะคูโบ ริสึโดอัน ทาเกฮิโร่โทมิยาสึนะครับทาคุมิ มินามิโนะ
แล้วก็ตัวไบรตันปีกที่กำลังจี๊ดมากคาโอรุมิโตมะ ผุดขึ้นมา
แต่ถามว่าพอไปเจอกับทีมยักษ์ใหญ่สองชาติเนี่ย

ผมคิดว่าเป้าหมายของญี่ปุ่นคงจะอยู่ที่การเก็บห้าแต้ม
ห้า แต้มทีนี้คือเจอทีมใหญ่ สอง ทีมเสมอ แล้วก็ชนะคอสตาริกาให้ได้
อันนี้คือโจทย์ แต่ถามว่า ห้า แต้มตรงนี้มันจะดีพอสำหรับญี่ปุ่นที่จะเข้ารอบต่อไปไหม
เพราะโดยปกติส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบางกลุ่มที่แต้มมันคู่คี่กันมากๆเนี่ยสี่
แต้มมันก็อาจจะพอที่จะเข้ารอบ
ฉะนั้นอยู่ที่ว่าถ้าญี่ปุ่นไม่แพ้เยอรมันกับสเปนเลยพวกเขามีโอกาส
แต่ถ้าเราจะคุยตามหน้าเสือตอนนี้ ก็มองว่ายาก
ฟุตบอลมันก็ไม่ได้ตามหน้าเสือเสมอไปนะครับ
บางทีมันมักจะมีสิ่งที่พลิกล็อกอยู่เสมอแหละ
มันไม่จำเป็นว่าทีมใหญ่จะต้องชนะเสมอไป
จุดที่ผมเคยคุยกับพี่ๆสายฟุตบอลไทย หลายคนเลย
ก็คือเฮ้ยหลังจากยุคธีรศิลป์แดงดาเนี่ย
คุณคิดว่าใครจะขึ้นมาเป็นเบอร์เก้า
ที่เป็นศูนย์หน้าที่เป็นสัญลักษณ์ของทีมได้เหมือนสมัยก่อน
มี พี่โก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับ
แล้วก็มาถึงยุคของพี่โจ้ห้าหลาสรายุทธชัยคำดี
ข้ามมาแล้วก็มาถึงยุคหลักๆก็จะมีธีรศิลป์อย่างเงี้ย
หน้าชาวไทยที่เป็นศูนย์หน้านะ ที่เล่นกับสโมสรเนี่ย
มันอาจจะมีไม่เยอะ อ่าฉะนั้นเนี่ยผมว่าตำแหน่งที่
ทีมชาติไทยเราอาจจะยังยังต้องหาต่อไปก็คือ
ศูนย์หน้าที่จะเป็นตัว
สำคัญเป็นเบอร์หนึ่งของทีมอย่างเงี้ยเข้าใจว่ามีอาร์ม
สุประชัยใจเด็ดนะครับมีสุพนัทเหมือนตา
แต่ว่านั่นแหละครับคือเราก็ต้องหาตัวที่จะมาแบบแบกทีมเราได้
ผมว่าสุพนัทเหมือนตาก็น่าสนใจนะ แต่ว่าก็ต้องปั้นขึ้นไปดีๆนะครับ เรา
เราต้องการตัวจบสกอร์เบอร์หนึ่งขึ้นมาสืบทอดจากธีรศิลป์